มันเกิดขึ้นที่กลางเมืองที่เกาะสมุยเลยนะฮะเป็นชายชาวอิสราเอลสองคนขับรถไปชนเพื่อนร่วมชาติที่มากับผู้หญิงคนหนึ่ง
แถมถอยไปลงไปเอามีดแทงซ้ำอีกผู้ชายบาดเจ็บผู้หญิงก็สาหัสแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยกับเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการ
แล้วไปก่อเหตุฆ่าอาริร่วมชาติที่เกาะสมุย
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

พร้อมตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าไปสอบปากคำ
นายอียาวโบคาวอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นายโดเลฟซัวเรสอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุมราชธานี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่าย
นี่ฮะภาพวงจรปิดจับได้เลย

ไปชนนักท่องเที่ยวต่างชาติหนึ่งคน

ล้มก่อนถอยหลังกลับมาชนอีกฮะ
แล้วก็เอามีดไปแทงผู้ชายเสียชีวิต

ผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะให้การนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงประสานกองพิสูจน์หลักฐาน
ตัวอย่างกระพุงแก้มเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็สั่งขยายผลตรวจค้นทั้งห้องพัก

ก็ยึดไว้เป็นของกลางในคดีทั้งหมดนะคะ
ขณะที่ข้อมูลของสถานทูตอิสราเอลพบว่า
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเคยก่อเหตุ

ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตนั้นพบว่า
ผู้ต้องหามีเรื่องทะเลาวิวาสกันในประเทศนะคะ
ก่อนจะติดตามเดินทางเข้ามายังประเทศไทย
เพื่อล้างแค้นในพื้นที่เกาะสมุยเลยค่ะ

คุมตัวผู้ต้องหาสองคนนี้ไปที่เกิดเหตุเพื่อสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายและต้องผลักดันออกนอกประเทศ
ด้วยเพราะว่าโอ้อุกอาจมากนะฮะ